นะคะ มาเต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดัง

ลำไยไหทองคำนะคะต้องบอกว่าเป็นลูกทุ่งสาวที่โอ้โหงานแน่นเอียดยาวเหยียดเป็นหางว่าวค่ะ
แล้วงานโชว์นะคะไม่ใช่แค่เมืองไทยค่ะ

ไปเต้นโชว์ twerk twerk เออที่เกาหลีคุณผู้ชม
ก็คือเอาความสวยสับนะคะกับท่าเต้นอ้าหุบคุณผู้ชม
ท่าเต้นที่เราร้องไปเมื่อสักครู่ฮิตมากเลยนะ
คือไปอวดแฟนเพลงชาวไทยที่แดนกิมจินะคะ

ไปสองวันไปโชว์สองวัน
เที่ยว ห้า วัน happy มีความสุข มากนะคะ ลำไย บอกว่า โอ้ยมันมันมันดีคักหลาย happy ผู้ชายก็หน้าตาดีอะไรเงี้ยแบบ อ๋ อ เออประทับใจ
เป็นอาหารหูอาหารตาไง แต่ว่าหนาวหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือว่านางยังไม่ได้ไปพัก นางบอกว่าถ้ามีโอกาสลำไยอยากจะไปเที่ยวเวียดนามกับเพื่อนๆ ค่ะ
เพราะว่าจะได้ไปกินเที่ยวอย่างมีความสุขนี่แหละค่ะ
คราวนี้นะคะลำไยก็อยากไปพักผ่อนจริงค่ะ

ส่วนเรื่องล่าสุดนะคะ ประเด็นที่น้องยูกิเพ็ญผกามาเป็นสมาชิกใหม่ของค่ายลำไยไหทองให้ไหทองคำ นะคะ จ้า
น้องใหญ่กับน้องยูไงมาเป็น พี่น้องกันแล้วนะคะลำไยก็ดีใจมากค่ะเพราะได้เห็นน้องมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เนี่ยภาพ เก่า คือน้องโยกิยูกิเนี่ยค่ะคือเป็นเด็กที่แบบติด เออ โอ้ นี่นี่นี่ภาพ นี้
แล้วไปเจอพี่ลำไยคือไปถามพี่ลำไยพี่ลำไยบอกว่าจำภาพนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ
โอ้โหลำไยบอกเลยพี่อาจารย์ประจักรชัยเจ้าของคิว

ได้พักผ่อนจริงอยากไปเวียดนาม
อันนี้คือแบบนัดกับพี่แบบว่าในกลุ่มกวนแล้ว

คือจริงแล้วหนูก็ติดตามน้องตั้งแต่
ตั้งแต่น้องเป็นนางเอกหมอลำแล้วค่ะ
คือตอนนั้นเคยติดต่อน้องมาเล่นเอ็มวี

อนาคตจะมีงานด้วยกันไหมคะหรือว่าต้องรอดูก่อน

เพราะว่าอาจารย์เป็นคนดูแลคิวทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องเพิ่งเข้ามาด้วยคิว
ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนน้องยูกิเราทะเวิร์กแล้วอ้าวหุบอ้าวหุบอย่างนี้เลย

เออก็เลยเขาก็สอนท่าเต้นให้

ยูกิเพ็ญปากาเข้ามาเยือนรายการบันเทิงไทยรัฐ

กิหายทองคำเอ็กซ์บันเทิงไทยรัฐ